ช่วงนี้นะคะเรื่องราวดีจากการไฟฟ้านครหลวง
ที่จะเอานวัตกรรมเนี่ยคุณมาพัฒนาเรื่องของงานบริการ ครับ
แถมที่สำคัญเป็นการตอบโจทย์นโยบายของรัฐด้วย
ที่ตอนนี้ต้องการนำพาประเทศเราเข้าสู่ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ นั่นเอง
รายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
ที่สามารถแจ้งเตือนชำระค่าไฟฟ้าได้ทันที
เป็นหนึ่งในฟังก์ชันการใช้งานใหม่
ที่การไฟฟ้านครหลวงปรับปรุง
และเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงข้อมูล

ตอบสนองวิถีชีวิตแห่งอนาคตคนเมืองค่ะ
กระบวนการทำงานในกรฟนก็จะต้องปรับเปลี่ยนไป
เนื่องจากว่าแอปพลิเคชันตัวนี้

เราต้องตอบแล้วเราต้องออกไป
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในไฟฟ้า
ทุกหน่วยงานในไฟฟ้าจะต้องมีการปรับตัว

ที่มีความจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลา
ในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ
ให้มีความมั่นใจในการใช้ไฟฟ้ามากที่สุด

สามารถดูประวัติการใช้ไฟย้อนหลัง หก เดือน
ในรูปแบบกราฟเส้นที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ
โดยสามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ทันที
ผ่านบัญชีบัตรเครดิตมาสเตอร์การ์ดและวีซ่า

ผ่านตัวแทนชำระค่าไฟฟ้าของกรฟน.

พร้อมการแจ้งเตือนประกาศดับไฟ

สนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาล
ในการนำพาประเทศเข้าสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์